ไปที่จังหวัดนครนายกคุณผู้ชมแต่พาไปโรงเรียน
โรงเรียนเปิดแล้วพาไปโรงเรียนทำไมอะ
จากเด็กไปโรงเรียนแล้วเนี่ยนะคะพี่เหลือมก็ไปโรงเรียนค่ะ
พี่เหลือมบุกค่ะคุณ ไม่แน่ใจไปเรียนหรือว่าไปป่วนนะคะ มาโรงเรียนเหรอ
เวลาประมาณแปดโมงเช้าของวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ
กู้ภัยร่วมกระตันยูเมืองนครนายกได้รับแจ้งจากอาจารย์โรงเรียนนครนายกวิทยาคมบอกว่า
ขอความช่วยเหลือให้มาจับงูเหลือมขนาดใหญ่หน่อยที่อาคารศรีนครนะคะ
กู้ภัยไปถึงนะคะแล้วก็ต้องพบกับนี่
พี่ใหญ่โอ้โหพี่ใหญ่จริงพบกับงูเหลือมขนาดใหญ่
ขดตัวอยู่บนหน้าต่างประตูชั้นหนึ่ง
พี่กู้ภัยก็ต้องวางแผนกันก่อนนะ
วางแผนในการนำจับงูหรือว่าจับงูเหลือมลงมาทำยังไง

ปั๊บเนี่ยงูเหลือมมันก็เริ่มจะค่อยเลื้อยลงมาใช่ไหมคะ

มันพุ่งมันพุ่งลงไปในสระน้ำหน้าอาคาร

โอ้ยเป็นอุปสรรคในการค้นหา
ทีนี้ลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
คือแล้วคุณดูนะในสระน้ำน้ำมันค่อนข้างจะเป็นสีเขียว

พานโรงก็เลยต้องนำกระชอนมาตักเศษใบไม้ออกค่ะ
ตักเศษใบไม้เนี่ยหน้าเบาะน้ำสระน้ำตรงนี้
แล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เขาช่วยกันหา
จนกระทั่งนี่ค่ะพบค่ะ

มันโผล่หัวลอยคอขึ้นมา
แล้วก็ต้องใช้เวลากันอยู่นานกว่าสามสิบนาทีนะ
ถึงจะสามารถจับงูเหลือมตัวนี้ขึ้นมาได้
มาวัดเลยวัดขนาดกันดูซิทำไมร้ายกาดขนาดนี้
ขนาดของงูเหลือมตัวนี้ความยาวประมาณสามเมตรนะคะ
น้ำหนักไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบกิโลกรัม
อาจารย์โรงเรียนนายกวิทยาคมค่ะคนนี้ค่ะ
คุณครูฉัดชัยสุวรรณนะคะ
เป็นคุณครูคนที่เห็นงูเหลือมเนี่ย

เขาบอกว่าตัวเขาเห็นงูเหลือมตัวนี้
นอนอยู่เหนือหน้าต่างประตูตั้งแต่ก่อนแปดโมงเช้าแล้ว

ก็มีงูเหลือมขนาดไล่เลี่ยกับตัวนี้

สองถึงสาม ครั้งแล้วนะ แล้วก็คาดว่างูเหลือมเนี่ยน่าจะเข้ามาเพื่อจะมารอกินนกพิราบ
เพราะว่านกพิราบมันชอบมาทำรังแล้วก็เกาะอยู่ที่อาคารหลังนี้เป็นประจำ
นึกออกไหมที่ใดมีนกที่นั่นมีงู
ครับ แต่คุณลองคิดดูดิตอนมันโดดลงไปในน้ำอะ
เกิดยังจับมันไม่ได้เนี่ยจะเรียนกันยังไง
บ่วนเหมือนกันนะ ว่ายไปไหนต่อไหนอะโหแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเก่งจริง ยอมรับนะคะ น่า กลัว จริงครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยจับได้ทุกอย่างจริงแม้แต่